เขาจะตั้งจิตนะจะทำบุญ

เอาดีๆ ใช่ใช่ใช่ไหม หลวงลุงคนนี้
ใช่พระหรือว่าผู้ชายแต่งกายคล้ายพระ
คือหลวงลุงคนนี้เคยมีวีรกรรมแบบนี้มาแล้ว

ซิ่งรถเสียหลักแล้วโวยชาวบ้านอีก

เดินก็ไม่ตรงทรงน่าจะเมาแหละคุณผู้ชมฮะ
เถียงกับญาติโยม เถียงกับคารวาสนี่แหละ ค่ะ
จะขึ้นรถก็ไม่ขึ้นสักทีสำหรับหลวงลุง คนนี้ขนาด
คารวาสคนถ่ายคลิปเนี่ยพูดขนาดที่ว่า
ถ้าเมาแล้วก็อยู่ดีก็แล้วกัน

ดึงตัวยื้อยุดฉุดกระชากกับคารวาสเนี่ยคุณผู้ชม
หลวงลุงคนนี้รูปนี้อายุหกสิบหกปี
เป็นพระลูกวัดแห่งหนึ่งในจังหวัดพยาวครับ

ชาวบ้านเนี่ยเขามาทำงานก่อสร้างกุฏิวัดกัน
แล้วพอชาวบ้านเห็นสภาพหลวงลุงเป็นแบบนี้กำลังเมา
แต่ยังห้าวนะจะขับรถเก๋งไปทำธุระ

แต่หลวงลุงไม่ฟังชี้หน้าด่ากลับครับ
ภาพนี้คุณผู้ชมเกิดขึ้นต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
แต่ล่าสุดวิรกรรมของหลวงลุงยังมาต่อเนื่องเกิดขึ้น
ค่ำวันที่เจ็ดสิงหาคมที่ผ่านมาครับ
ที่ไปประสบเหตุเสียหลัก
นี่คันนี้เลยตกอยู่ริมถนนสายภูซางบ้านฮวก

ผู้ขับขี่คือพระทองสุก ก็คือหลวงลุงในคลิปแรกครับ
มีอาการเมามาเลยนี่ให้มานั่งซบตรงนี้ก่อน
แต่ว่าท่านไม่ได้มีอาการบาดเจ็บไม่ได้อาภาษณ์อะไร
แต่ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อน

ยังจุดเกิดเหตุตรงถนนเส้นนี้ครับ
ไปเจอหลักถนนเนี่ยโดนชนจนหักล้มเลย
แล้วข้างทางก็มีรอยลากถลายมานะคุณผู้ชม

ไปจนถึงจุดที่พบรถเก่งคันนั้นตกข้างทาง

ก็บอกว่าพระที่ขับรถเป็นรูปเดียวกับพระในคลิปก่อน
นั่นแหละที่เถียงกับชาวบ้านเนี่ย
โดยพระรูปนี้บวชอยู่ในจังหวัดเชียงราย
แต่มาขอจำพรรษาที่วัดในจังหวัดพยาวมาหลายปีแล้ว
สาเหตุที่ขับรถออกไปเกิดอุบัติเหตุก็
ไม่รู้เหมือนกันนะว่าหลวงลุงแกจะไปไหน
แต่ดูจากพฤติกรรมเคยเห็นว่าเมาสุราโวยวาย
เชื่อว่าก็นั่นแหละเมาแล้วขับครับ

ผู้นำหรือในหมู่บ้านเนี่ยก็ไม่ทราบนะครับ
ในส่วนที่ท่านออกไปด้วยเหตุเหตุใดนะครับ
แต่ว่าเบื้องต้นตอนนี้ ในส่วนของพฤติกรรม

ในหมู่บ้านนี้ก็ถือว่า ต้องให้ออกจากพื้นที่
ในส่วนของเจ้าคณะอำเภอ
ที่จะให้ศึกหรือจะยังไงต่อ
ก็เป็นกฎของทางสงฆ์ต่อไปครับ
ก็ตรงกับที่ผู้ใหญ่วิรัติท่านบอกนะ
ว่าควรจะต้องให้เจ้าคณะอำเภอมามาดูแลหน่อยมาจัดการหน่อย
โดยเจ้าอาวาสวัดในจังหวัดพยาวเนี่ยที่พระดังกล่าวจำวัดจำพรรษาอยู่
ก็รายงานให้กับเจ้าคณะอำเภอทราบแล้วครับ
วันนี้เตรียมจะสั่งให้พระรูปนั้นพ้นจากวัด
เนื่องจากมีพฤติกรรมที่ผิดพระวินัย
เพราะว่ามาดื่มสุราเมรัยแล้วดื่มในช่วงเข้าพรรษาด้วย